ไปงานศพการไปงานศพแล้วก็ช่วยซองเดี๋ยวดูนะคือเจ้าภาพที่เขาได้รับซองมา
ไม่ใช่แค่เงินในซองที่ช่วยงานอย่างเดียวนะอ่านข้อความหน้าซองแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในหลายซอง
ที่ทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยมีกำลังใจนะคะ
โอ้โหนี่แหละฮะคือไม่ใช่แค่เป็นการเอาเงินใส่ซอง
แต่มีข้อความที่ฝากให้ถึงเจ้าภาพด้วย
ใช่ค่ะก็คนรู้จักใส่ซองมาช่วยงานศพของน้องชาย
ทางเจ้าภาพเองเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกมีกำลังใจ
เขียนว่าอะไรคุณผู้ชมดูสิรักและห่วงใย
แดงอู่ทองและครอบครัวทุกสิ่งล้วนมีเวลาและวาระของมัน
แม้เจ็บปวดร้าวแต่เราทุกคนจะผ่านมันไปได้
คือใส่ใจรายละเอียดที่จะให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ
ใช่ค่ะคนโพสต์เขาบอกว่าเอาจริงอันนี้เป็นหนึ่งในร้อยกว่าซองนะ
มาช่วยงานศพน้องชายพอโพสต์นี้เนี่ยเผยแพร่ออกไป
คนก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ชื่นชมถามว่าชื่นชมใคร
ชื่นชมคนที่ใส่ซองนี้มาเนี่ยแหละค่ะคุณแดงอู่ทองนะ
เขียนข้อความมาให้กำลังใจเงินในซองน่ะไม่รู้เท่าไหร่
ไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่ข้อความกำลังใจที่อยู่หน้าซองเนี่ย
มันล้นปรีเลยนะคะแล้วคนก็มาให้กำลังใจเจ้าของโพสต์ด้วย
ให้ผ่านเหตุการณ์ความสูญเสียน้องชายนี้ไปให้ได้